ตลอดข่าว

ใช่แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้เรารวบรวมเรื่องราวความเชื่อมาฝากคุณผู้ชมแล้ว

วันที่โชคดีกับทุกคนนะคะเช่นกันนะคะ
นี่คุณผู้ชมส่งมาคุณวรานิดน่ารักมากเลยนะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางด้วย

มีอะไรมาฝากบอกใบ้ไปแล้ว
ช่วงท้ายของรายการรับรองพลาดไม่ได้
ล้างท้องรอกันเลยล่ะคุณผู้ชม
ก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงช่วงสุดท้าย

เรามาขยับกรามขากันไกลกันหน่อยดีกว่า

ลีลาสีสันวันขนมไทย
วันขนมไทยเธอไม่ต้องมีลีลา
แล้วลีลามันเป็นยังไงมันเกี่ยวกับขนมไทยไง
ต้องแปลกใช่ไหมงั้นไปดูกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำๆวันนี้ตามไปดูลีลาเด็ดๆใครไม่เด็ดแต่ชาวบ้านที่งานนี้เนี่ยเด็ดแน่นอนไปดูกันครับ นี่เลยไปกันที่งานวันขนมไทยของชาวบ้านอำ
อำเภอบางปะกงจังหวัดพังงาใน

ต่างที่ทั้งงานเนี่ยบอกเลยว่าเน้นลีลาเป็นหลักครับ
ไม่เชื่อดูจากการแสดงของน้องบนเวทีก่อนเลยครับ
บ อ้าวเฮ้ย
ไหนว่างานนี้เนี่ยเขาเน้นลีลายังไงล่ะ
แล้วทำไมน้องหนูคนนี้เนี่ยเขาไม่ยอมเต้นสักทีล่ะครับเนี่ย
เป็นอย่างนี้เนี่ยก็เดือดร้อนชาวบ้านแถวนั้น
มาช่วยสอนแบบนี้นี่แหละครับ

เอ้ายังยังอีก
หรือต้องการมือโปรมาสอนล่ะลูกเออ
เดี๋ยวหาให้แก๊งนี้เลยครับเป็นยังไง
นี่ครูสอนเต้นก็ช่วยไม่ได้เหรอเนี่ย
สงสัยน้องเขาจะตื่นเวที
หรือไม่ก็กลัวเพื่อนคนข้าง

แม่เต้นแรงแซงน้องเขาขนาดนี้เนี่ย
ยืนเฉยแบบนี้ดีกว่าใช่ไหมล่ะลูก

ไปดูอีกมุมของงานครับที่เขากำลังแข่งมัดข้าวต้มมัดกันอยู่นี่แหละ
แต่มัดธรรมดาเนี่ยโลกคงไม่จำใช่ไหมล่ะครับ
มันก็ต้องมีลีลามันแบบนี้นี่แหละ
ขอเพลงหน่อยจ้า

แม่เลิกห่อข้าวต้มมัดแล้วมาจริงจังเรื่องเต้นกันเถอะครับ

ก็เลยเต้นกันแบบไม่เกรงใจอายุนี่แหละครับ

ในฬีลางานนี้ยังไม่เจอกันนะ
คณะกรรมการที่ต้องมาตัดสินการแข่ง
เขาก็ต้องมีลีลาเหมือนกันครับ

แม่ถือว่าเป็นงานที่มีลีลาเด็ดกันทั้งงานเลยจริง

ลมเลย
เต้นเด็ดสถานโลกจริงเลยอยากจะส่งคุณไปเหลือเกิน

สรุปแล้วเนี่ยเขามาแข่งทำอาหารไทยขนมไทยหรือว่าเขามาแข่งเต้นกันแน่เนี่ย
ทำขนมแต่ว่าลีลาเนี่ยธรรมดาโลกไม่จำ
ถูกต้อง สุดท้ายนี่แหละครับจำกันจนวันตายเลยทีเดียว ใช่
มาอยู่ในตลอดข่าวของเราแบบนี้ นะ เป็นสีสันขำ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปหาอะไรกินกันต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าเราจะได้แบบว่าอิ่มหมีพีมันกันไป
ไปที่จังหวัดนี้นครปฐม

สารยาเดี๋ยวจะพาไปชื่อร้านพุทธรักษา
โอ้โหเขาบอกว่าอาหารร้านนี้นี่อร่อยมาก
แล้วก็วิธีการทำแล้วการเสิร์ฟเนี่ยนะอารมณ์แบบโรงแรมพัฒนาคาร
จริงเหรอ มิชลินสตาร์หรือเปล่า? จริง
แต่ว่าหาได้ง่ายแล้วก็ราคาเนี่ยสบายเป็นกันเอง
ติดตามได้ในช่วงของตลอดกิน
มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับเมื่อคุณผู้ชมเจอกับผม
มาเจอกับร้านนี้พุทธรักษาเรสเทรอง
เดี๋ยวจะไปติดตามความอร่อยกันเลยในช่วงของตลอดกินครับ และตอนนี้ผมอยู่กับนี่
ครับ ร้านของเราเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย อ่าเฉพาะที่นี่เปิดก็ แปด ปี ปีที่ แปด ปีนี้ปีที่ แปด สไตล์ร้านของเรา
แล้วก็อาหารของเรามันเป็นสไตล์แบบไหนเอ่ย ก็เป็นพวกอาหารไทย
จีน ยุโรป สไตล์ร้านนะถ้ามาที่นี่โอ้โหมันใหญ่โตโออา
แล้วก็ที่นั่งเนี่ยมีเพียบเลยคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่
รับรองไม่ผิดหวังอาหารก็อร่อยแล้วก็เรื่องของอาหารเดี๋ยวเรามา
ชิมกันแหละแต่ละเมนูกันก่อนเลยนะ อันนี้สามสิบกว่าปีแล้วนะฮะ
นี่คือ สามสิบกว่าปีโอ้โหแสดงว่าสูตรเก่าดั้งเดิม เป็ดพะโล้ครับ
ส่วนนี่แหละครับ ตัวกุ้งเนี่ยเป็นกุ้งแม่น้ำ เป็นมันกุ้งกระทะร้อนครับ
ใช่ฮะ แล้วก็เอามันกุ้งมาทำเป็นเหมือนเป็นผัดเป็นซอส อ๋อแล้วก็ราดลงบนตัวกุ้ง ใช่ ครับ
พร้อมกับเสิร์ฟแบบกระทะร้อนมันจะฟูฟูฟูฟูฟูเลยใช่ไหม อ๋ อ ใช่ใช่ใช่ใช่ กลิ่นจะหอมมาก
ต่อมา ต้มยำปลากดคังครับเป็นปลากดเขื่อน ปลากดเขื่อน
ซึ่งจะสะอาดกว่าขาวเนื้อหนึบ ปลากดเนี่ยมันไม่สดไม่ได้
ใช่ มันต้องสดแล้วทานเข้าไปคุณจะรู้เลยเนื้อมันจะหนึบถูกไหม
กดคังอะเดี๋ยวจะได้ลองชิมดูนะครับสำหรับเมนูนี้ส่วนนี่แหละ
ครับ ของเราเนี่ยมันพิเศษตรงไหนฮะ ปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
จริงๆจะอยู่ที่น้ำจิ้ม แต่ถ้าตัวปลาเนี่ยคือเรามาแบะออกเอง น้ำจิ้ม
คือเอากล้างออกเพราะลูกค้าบางท่านเนี่ยบอกว่าทานยาก
จะได้ทานง่ายขึ้นใช่ฮะและทุกเมนูแน่นอนเดี๋ยวเราจะได้ชิมกันในช่วงของตลอดชิม

แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวปลาเนี่ยผมบอกแล้วมันมันกรอบอะ

แล้วเนี่ยต้มยำเนี่ยเนื้อปลากดคังก็สดสดอร่อยเลยนะครับ
แล้วถ้ามาที่นี่กลัวจะมาไม่ถูก

ครับ อืม หน้ามหาลัยมหิดล ศาลายาซอย
สาม จะเห็นป้ายพุทธรักษาสลองป้ายใหญ่ๆฮะ
ป้ายใหญ่เมื่อเริ่มรับรองไม่พลาดอย่างแน่นอน

ครับเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่ง จนถึงสี่ทุ่มอืม

ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ้อมากเลยนะครับ

ตลอดกินของเรานะครับ

ผมจะพาไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
ผมไปชิมเองผมกลัว
คุณไม่พาดิฉันไปคุณก็จะอดกินเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของร้านหมูทอดเบรกแตก
โด่งดังมากในโลกโซเชียลค่ะคุณผู้ชม
เขามีการต่อยอดอาหารนะจนกลายเป็นเมนูสุดฮิต
เนี่ยแค่เห็นแบบนี้ก็น่ากินแล้ว
เดี๋ยวอดใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวมากินกัน